ลูกอะไรเนี่ยฮะพ่อไม่ให้เงินไปขอเงินพ่อ
พ่อไม่ให้เงินเผาบ้านเลย
ไม่เหลืออะไรคุณผู้ชมไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังแบบนี้ครับ

ไม่เหลือแล้วค่ะเออนี่ฮะคุ้มครั่งคุ้มครั่ง
โกรธอะไรขนาดนี้เนี่ยพ่อไม่ให้เงินแต่คุณผู้ชมก็คงจะ
ตั้งข้อสันนิษฐานได้มันเกิดจากอะไรเสพยา เสพยาคลุ้มคลั่ง นั่นไง
นะฮะเนี่ยฮะไฟไหม้บ้านแบบนี้บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ชั้นสองชั้นเนี่ย
นะฮะไหม้หมดเลยนะฮะทางด้านของในวันอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเขาอยู่ในพื้นที่นครพนมเนอะบ้านหลังนี้เคยเปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์
มียางรถยนต์เต็มไปหมดมันเป็นเชื้อเพลิงทุกอย่างแหละคุณผู้ชมนะฮะ
ทำให้ไฟไหม้เร็วกว่าจะดับได้ก็โอ้โหไม่ทันแล้วเหลือแต่ต่อตะโกนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดน้ำได้ครึ่งชั่วโมงนะฮะก็คุมเพลิงได้แต่มันก็ไม่ทัน
ไฟไหม้วอดหมดแล้วสอบถามเจ้าของบ้านนะฮะบอกว่าโอ้ย
ลูกนี่แหละเป็นคนทำลูกชายผมเองมันชื่อประยุกต์
อายุยี่สิบหกปีชื่อประยุกต์นะ เออเมายา อ่าโอเค
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมาขอเงิน มาได้เงินไปมันเผาเลยเผาเสร็จมันหนีเลย ค่ะ
หนีไปซ่อนตัวนะครับตำรวจสพศรีสงครามนำกำลังมาปิดล้อม
เพราะว่าทางด้านของประยุกต์เนี่ยไปซ่อนตัวอีกบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ไม่ไกล เออไปซ่อนตัวอยู่ตำรวจก็มานะฮะ ไปเกิดก่อเหตุอีกเนอะ
ไม่ยอมออกมาครับประกอบกับตัวเขาเองเขามีมีดยาวเลยพกติดตัวอยู่
ตำรวจก็เลยต้องขอกำลังเสริมไม้งงไม้งามมาเตรียมบุกเข้าไปสุดท้ายประยุกต์เนี่ยนะฮะ
ยินยอมออกมามอบตัวแต่โดยดีนี่หน้าตาของคนเผาบ้านนะครับ
สอบสวนประยุกต์ผู้ก่อเหตุติดยาบ้าเป็นธาตุยาบ้ามานาน
ก่อนเกิดเหตุไม่พอใจพ่อก็ผมไปขอเงินพ่อซื้อยาพ่อไม่ให้อะ
นะฮะก็เลยเอาถังแก๊สปิ๊กนิกอะเปิดวาวจุดไฟเผาอะ
มันไม่ระเบิดใส่ตัวเองก็บุญเท่าไหร่แล้วแล้วสุดท้ายที่เขาทำคุณเชื่อไหม
ทำต่อหน้าพ่อต่อหน้าน้องสาวด้วยนะ ในบ้านทุกคนก็วิ่งหนีออกมานะฮะ
พยายามเรียกคนช่วยแต่มันก็ไม่ทันไฟไหม้หมดเลย
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะครับวางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็เสพยาบ้านนำตัวไป
บำบัดแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอเงินพ่อไปซื้อยาปะโถ
ใครก็จะไปให้เนอะไม่ใช่ยาคูอย่างนี้นี่